ผมมั่นใจมาก

ประเมินคู่ต่อสู้ ต่ำลงไป

แล้วก็ แล้วก็น้องสุดท้องครับผม

เหมือนต่อยแล้วได้ตังค์ครับได้ตังค์มาแล้วก็

ผมจะเรียนต่อแล้วทีนี้เหมือนเรียนไม่ได้ครับ

ไปไปมอบตัวเป็นเป็นวันแรกของการเปิดเรียน
พอเข้าไปแล้วไม่มีรายชื่อ
ผมผมก็เลยเดินไปถาม ถามอาจารย์
อาจารย์ก็เหมือนบอกให้ไปสมัคร

ผมก็เลย ผมก็เลยไม่เรียนแล้วก็เลยหันกลับมาชกมวยดีกว่าครับ
ก็ช่วงนั้นพี่ชายก็ชกมวยด้วยครับ
เป็นเหมือนเปิดทางให้น้องๆด้วยครับ

แกก็ชกมวยไทยก่อนตอนนั้นครับ
มันเหมือนแบบ ให้เราเดินมาทางนี้เลยครับ

จะบอกว่าเป็นอาชีพก็ไม่ได้คือตอนนั้นก็ชกบ้างไม่ชกบ้าง

กดดันไหมผมกดดันตัวเองมากกว่าครับ
แต่ว่าทางครอบครัวทางพี่ชายเขาก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบบังคับว่าเฮ้ย

มึงต้องเป็นเหมือนพี่ชายนะมัน ไม่ได้

แต่ผมดีกว่าผมผมกดดันตัวเองเออแบบ

พูดถึงพี่ไมค์นะครับก็เป็นตัวอย่างที่ดีครับ
เพราะว่าเป็นคนที่ขยันซ้อมครับ
แล้วก็ประสบความสำเร็จของตัวเองได้ไปแล้ว
เขาชกมวยสากลเขาก็ประสบความสำเร็จ
ชกมวยไทยก็ผมถือว่าพี่ก็ประสบความสำเร็จนะครับ
ได้ไปอยู่ในระดับสูงๆ ของรายการ
แต่ว่าก็ไม่ถึงแชมป์นะครับ แต่เป็นมวยไทย
มามวยสากลพี่พี่ก็ได้เป็นแชมป์โลก
ผมก็เอาพี่มาเป็นแรงบันดาลใจเหมือนกันครับผม
อยากนะอยากเป็นเหมือนพี่มั่งครับตอนนั้นอยาก
แล้วก็เหมือนเป็นวาดภาพของตัวเองเวลาตัวเองอยู่บนเวทีครับ
เป็นไฟล์ที่ตื่นเต้นมากครับ
คือชกมวยมันเป็นคู่ประกอบครับ
ตอนนั้นต่อยต่อยกับพี่แหลมเป็นคู่ประกอบ
คือเวทีทั่วไปคู่ประกอบคือคนดูเขาก็จะหายหมดแล้วครับ
แต่ว่าคือคู่นี้คือเหมือนแบบต่างคนต่างมาสู้
เสียงเชียร์ดังกระหึ่มมากทั้งเวทีครับ
ดังมากเสียงเชียร์ทั้งสองฝ่ายครับ

จนหมดยกที่หกผมดีใจมากเลยที่ผม ผมยืนได้
เพราะพี่แหลมแกหนักแล้วก็แบบเดินแบบบู๊มาก

ดีใจมากเลยที่ต่อยครบหกยกได้

ผมมองเลยว่ายังไงผมก็แพ้
แต่ว่ากรรมการชูให้เสมอคือแบบโอ้โหผมดีใจมากเลยครับ
ภูมิใจตัวเองมากที่ทำได้ นั่นคือเหตุการณ์
ที่ผ่านไปเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วครับผม

เพราะว่ามันมีอยู่สองเส้นทางที่ผมจะต้องเดิน
ตอนนั้นคือผมผมหยุดต่อยมวยไทยใหม่ๆ
ต้องกลับมาต่อยสากลคือต้องมาอยู่กับพี่ชาย
ก่อนที่จะมาอยู่กับพี่ชายก่อนจะต่อยมวยสากล
ผมไปต่อยมวยไทยแบบ ต่อยที่พัทยาต่อยที่ชลบุรีอะไรเงี้ยครับ
แบบต่อยตามเวทีที่เขาจัดนะครับ
ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าผมจะเอาทางไหนดี
ทั้งสองทาง ทั้งมวยสากลมวยมวยไทย
ถามว่าผมผมอยากต่อยมวยไหนคือมันก็ มันเหมือนกันนะครับ
ก็คือตอนนั้นเนี่ยเอาจริงอยากได้ตังค์

จนพี่ชายครับ เขา บอกให้มาให้มาอยู่ให้มาอยู่กับกูนะ

มาอยู่กับเสี่ยแล้วมามาต่อยสากลดีกว่า
ผมก็เลยโอเคตัดมวยไทยออกไป
กลับมาต่อยสากลแบบเต็มตัวเลยครับ
แตกต่างนะครับเพราะต่อยมวยไทยผมเป็นมวยฝีมือครับ
ผมไม่ปะทะใช่ครับเป็นมวยรับเป็นมวยฝีมือ

แต่พอมาต่อยสากลผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
มันคืออะไรผมก็เดินเป็นมวยไฟเตอร์อย่างเดียวเลย

เล่นจังหวะสองเล่นเชิงแย็บออกแย็บอะไรเงี้ยแต่มาช่วงหลังๆเหมือนไม่เร้าใจหรือเปล่าครับเหมือนแบบ มันมันไม่เร้าใจอะต่อยแล้วแบบ ผมก็เลย เดินลองเดินเออเดินก็ต่อยดีนี่
ต่อยได้ก็เลยเปลี่ยนสไตล์มาเป็นมวยเดินเลยครับ ต่อยสวยครับเอาครับดูครับรวบ ต่อยได้สวยเลยครับ ข้างๆนี่เสียดายนะครับออกเวทีวันนี้ตอนนั้น ได้ยินข่าวจากเสี่ยก่อนเลยครับว่า
ในต้นเดือน ในช่วงเดือนสิงหาของปี ห้าเก้า ก่อนครับผม
มันก็น่าจะมีเรื่องอะไรสักอย่างครับ

ที่เสี่ยบอกว่าเลื่อนเลื่อนเลื่อนเลื่อนเลื่อนเลื่อนออกไปผมไม่ท้
มั่นใจมากจนมาวันที่เจอหน้าแบบเจอหน้า ฉับเจอเจอหน้าฮวนเฮนเดสแล้วก็ นึกในใจอยู่แล้ว
อะไร น่าเป็นห่วง

จนขึ้นไปบนเวที

ผมมั่นใจมาก มั่นใจตัวเองแบบโคตรโคตรเลยโคตรมั่นใจเลย
จนทำให้ตัวเองแบบ ประมาทประเมินคู่ต่อสู้ ต่ำลงไป
คิดว่าเขาไม่มีอะไร ไม่มีคำว่ากลัว ไม่มีคำว่าประหม่า
คือมันเป็นเหมือน เหมือนแรง แรงเพิ่มขึ้นมาอีกมันนึกเหิมมากเลย มันมัน
มันเหมือนผู้ชนะที่เดินออกมาจากหลังม่านแล้วก็ขึ้นไปรับเข็มขัดบนเวที
คือผมผมคิดผมคิดแค่นั้นเอง ขนาดลงไปโดนนับผมก็ยังผมก็ยังไม่ไม่ไม่ตกใจแล้วก็ไม่ ไม่ได้แบบ

ตอนนั้น ก็ ทางสตาฟโค้ชเทรนเนอร์เขาก็ให้ค่อยๆเก็บค่อยๆเดิน
เพราะว่าเราจะไปกินช่วงปลายอย่างเดียวครับแต่
อย่างว่าผมเป็นคนที่แบบ ประมาทคู่ต่อสู้
เห็นเขาตัวเล็กเห็นเขาไม่มีอะไร
จนกรรมการมาจับแพ้ผมยังไม่เชื่อเลยว่าผมจะเป็นคนแพ้ ผมจะเป็นผู้ที่แพ้

แล้วก็มาถอดผ้ามือ

ผมก็เดินออกมา ก็มาขอโทษทุกคนบอก ขอโทษอะไรเงี้ยเขาก็ให้กำลังใจบอกเฮ้ยไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ แต่ใจผมอะบอกเลิกแล้ว ผมเลิกชกนะ ตอนนั้นนะใจผมคือเลิกชก ไม่ชกละแค่นั้นเอง พ่อก็บอกเฮ้ยไม่เป็นไรพ่อพ่อเป็นคนที่แบบพูดไม่เก่งและให้กำลังใจไม่เก่งแต่เป็นคนที่แบบ พูดออกมานิดนึงอะรู้เลยว่า เออพ่อเป็นห่วงแล้วนะ พ่อ

ขนาดนั้นไม่ได้แบบห่วยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยควบคุมอารมณ์ตัวเองครับ
ควบคุมอารมณ์ตัวเองจุดเดียวเลย แค่นั้นเอง
คือมันมันห้าวจนแบบทำให้เรา ไม่คิดอะไรสักอย่างเลย
คือแบบชนะอย่างเดียวจะต่อยอย่างเดียว
ต่อยโดนตรงไหนก็ล่วงอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
ไม่กังวลไม่คิดอะไรเลยคือแบบ
ขึ้นไปแค่ขึ้นไปก็ได้เข็มขัดแล้วอะไรอย่างนี้
ขึ้นไปมึงก็เป็นแชมป์โลกแล้วแค่นั้นเองผมคิดแค่นั้นเองครับ
ไม่ได้คิดว่า มึงต้องวางแผนต่อยแบบนี้นะ
ยกนี้ต่อยอย่างนี้นะเป็นไฟท์ที่แบบ

เพราะทุกไฟล์ที่ผมต่อยผมจะ จะคิด
คิดว่าเฮ้ยยกนี้ต่อยยังไงเฮ้ยเอาแบบนี้เข้ามาอย่างงี้

ผมพูดกับตัวเองว่าก่อนต่อย
ตั้งแต่มีรายการแล้วแหละตั้งแต่รายการขึ้นแล้ว
ตั้งแต่เสียบอกแล้ว ชนะมึงอยู่ต่อ
แพ้เลิก มันก็เลย
มันก็เลยทำให้ผมแบบหาทางจะไปอย่างเดียวเลย
เมื่อแพ้มาก็ คือมันเหมือนมันเหมือนตัดเส้นทางตัวเองออกไป
มันมีอยู่สองทางมึงชนะมึงเดินต่อ

น่าจะเป็นวันของผมวันนั้นจริงมันน่าจะเป็นวันของผมมาก
ไฟต์นี้ก็หนักครับ เหนื่อย
ซ้อมแบบ ไม่มีบ่นเลย
เอาจริงไม่ไม่ไม่บ่นผมผม

ผมเตรียมตัวเตรียมใจผมรู้ผมต้องเหนื่อย

แล้วครั้งนี้ผมบอกกับตัวเองว่า

เป็นมวยที่หมัดขวาคมเหมือนกัน
ถ้าถามอาวุธเด็ดผมมีเยอะครับ

หลักๆเลย ขวาเข้ามา

ผมก็จะเอาขวาเหมือนกันนะครับที่ไปแก้เขา

มันมันทำให้ผม

ซ้อมในการเตรียมตัวรู้จักหน้าที่ของตัวเอง
ทำให้เราอยู่ในกรอบที่เขาได้ตั้งไว้
ให้ผมรู้รู้จักคำว่าสู้
ถ้าคิดกลับย้อนไปย้อนย้อนกลับไปนะครับ
ถ้าผมไม่ได้ต่อยมวยผมก็อาจจะ
ผมชอบแบบธรรมชาติมากกว่าครับ
อาจจะอยู่บ้าน ทำสวนเลี้ยงไก่ปลูกผักอะไรเงี้ย
ผมชอบแบบนี้มากกว่าเลี้ยงปลาอะไรเงี้ยตื่นเช้ามามาเจอไก่เจอปลา
สิ่งที่เราเลี้ยงมันเติบโตแล้วมันดูแบบ
มันชื่นใจครับมันเออ เรา เรา เราทำได้แล้วมันเหมือนแบบ

ครอบครัวเป็นแรงผลักดันของผมอีกอีกอย่างหนึ่งเลยครับ
เป็นที่หนึ่งเลยที่ทำให้ผมมีแรงผลักดันครับ